แผนการเปิดประเทศเปิดบางจังหวัด
ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เข้ามาเที่ยวกันนะครับ

นักท่องเที่ยวจะเข้ามาต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
แล้วก็ไม่ต้องกักตัวถ้าเข้ามาแล้ว
เที่ยวได้ทั้งจังหวัดถ้าในกรุงเทพมหานคร
แต่ถ้าบางจังหวัดอาจจะเที่ยวได้เฉพาะในบางจุดบางอำเภอ
อย่างที่เขาจะเปิดกันมีห้าจังหวัดนะ
ก็คือ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร

นี่คือแผนการจะเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวให้กับห้าจังหวัดนี้

แต่ทีนี้ครับมีการเลื่อนแผนนะ

ส่วนเสียงคัดค้านจากอาจารย์หมออาจารย์แพทย์ก็มีนะคุณนะ
นี่ครับคุณหมอธีระวรัฐนารัฐ
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

เรื่องของความเสี่ยงต่อการระบาดหนัก
ถ้าเรามีนโยบายเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับ
เพราะว่ามันจะมีการนำเชื้อจากต่างประเทศเข้ามาในพื้นที่นะครับ
และทำให้จำนวนคนหมุนเวียนมากยิ่งขึ้น
แค่คนในประเทศก็เยอะแล้วมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอีก
กิจการกิจกรรมต่างมันก็เยอะมากขึ้น
ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็ขณะที่การติดเชื้อในชุมชนในบ้านเรา
มันยังมีอยู่เลยคุณมันยังไม่หมดไปเลยนะครับ
ดังนั้นถ้าเปิดประเทศในวันที่หนึ่งตุลาคม
ต้องไปลองดูว่าอีก หกถึงแปด สัปดาห์ข้างหน้า
คืออีกเดือนสองเดือนข้างหน้าหลังเปิดหนึ่งตุลาคมเนี่ย
มันจะมีตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแน่นอน

คุณหมอบอกถ้ามีการประบาดรุนแรงเพิ่มขึ้น

ก็อาจจะส่งผลถึงอะไรถึงการกลายพันธุ์ของโควิดสิบเก้า
และวัคซีนที่ใช้อยู่ที่มีอยู่มันเอาไม่อยู่หรอกนะครับ
จะเกิดผลกระทบต่อเนื่องเป็นโดมิโน
บอกว่านอกจากเรื่องของคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นแล้ว
แน่นอนมันก็ยิ่งส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้

ไตรมาสสุดท้ายของปีหกสี่นี้นะฮะ
รัฐเอ่ยจัดหาเถอะวัคซีนที่ดีมีประสิทธิภาพ
จัดให้แก่ประชาชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่กันก่อนนะครับ
ส่วนการประชุมระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

แล้วก็ทางททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

ถึงการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดกรุงเทพ
ในการรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ

สรุปว่าจะเลื่อนออกไปสักหนึ่งขยักนะครับ
จากเดิมที่จะเปิดกรุงเทพ
ให้นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนสองเข็มเข้ามา
โดยไม่ต้องกักตัวแล้วก็ท่องเที่ยวได้ทั่วจังหวัดกรุงเทพเลยนะฮะ

ทีนี้ขอเลื่อนออกไปนิดหนึ่ง สองสัปดาห์
เปิดรับนักท่องเที่ยวในวันที่ สิบห้า ตุลาคมแทนนะครับ

จากการสำรวจตรวจสอบเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับคนกรุง
เขาบอกว่าโอ้โหมันยังไม่ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย

เขาบอกว่ายังไม่ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ดังนั้นช่วงนี้ต้องระดมเลยปูพรมในการฉีดวัคซีน

ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มสองประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง

ตามกำหนดเดิมก็คือหนึ่งตุลาคม
ก็ชนบุรีเพชรบุรีประจวบคิริคันและเชียงใหม่
แต่ต้องดูนะคุณนะมันไม่ใช่เปิดทุกพื้นที่

เพชรบุรีประจวบคิริขันก็มีหัวหินมีชะอำแค่นั้นเอง

ชนบุรีก็มีพัทยามีสัตหีบเท่านั้นเองนะครับ

จะเสนอต่อที่ประชุมสอบคอชุดเล็กใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
ว่า สี่ จังหวัดนี้จะเปิดเหมือนเดิม หนึ่ง ตุลาคมครับ
ส่วนวันนี้เองเป็นวันแรกที่กรุงเทพมหานคร
ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.

เราหักมาจาก แปดล้านห้าแสนชุด

ให้คนกรุงเทพก่อนเลยสองล้านชุด
แต่ทีนี้ต้องฟังนะว่าเขามีรายละเอียดมีเงื่อนไข
จะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็ต้องอายุอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไป
จะต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้พิการ
รวมถึงเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรค
หรือจะต้องเป็นผู้ที่สงสัยว่ามีอาการติดเชื้อ
คืออาจจะมีไข้ไอจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรส
ก็เมื่อคุณมีความเสี่ยงแหละนะฮะไม่ได้แจกทุกคนนะครับ
ช่องทางในการรับช่องทางที่๑
ทางสำนักงานเขตและศูนย์บริการสาธารณสุขพื้นที่
จะประสานอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร
ช่องทางที่สองนะฮะก็ทางโรงพยาบาลคลินิกร้านขายยา
ที่เข้าร่วมโครงการหรือว่าในสังกัดของสปสชเนี่ยนะฮะ
ก็จะแจกให้กับประชาชนแต่ต้องมีการลงทะเบียน
ประเมินความเสี่ยงผ่านแอปเป๋าตังค์กันก่อน
ตอบคำถามในแอปเป่าตังค์กันก่อนนะครับ
ในกรณีที่ประชาชนไม่มีสมาร์ทโฟน
แต่ว่าจะต้องได้รับการคัดกรองจากเจ้าหน้าที่ก่อน
คือมันมีเงื่อนไขนะไม่ได้แจกให้ทุกคนได้นะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ
เขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาฏแล้วก็ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์นะคุณ
มันมีเรื่องหนึ่งที่ทำให้หลายคนตกใจ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่านักข่าวสำนักหนึ่ง
ที่ไปทำงานในธรรมเนียบรัฐบาล
ตามทำข่าวนายกตามทำข่าวพลเอกประวิทย์โควิด
ทำให้ธรรมเนียบกลายเป็นว่าไม่ให้นักข่าวเข้าแล้ว
ทีนี้พอลงพื้นที่เอ้านายกไอนายกจาม

หลายคนก็เลยสงสัยก็เลยถามนายกโควิดหรือเปล่าท่าน
ที่สำคัญที่สุดวันนี้โควิด โควิด โควิด โควิด และอะไร ซี เอ็ม
พีพีหน้ากากล้างมือ
ร้อนตาม ไม่ได้เป็นไรนะตรวจโรคมาแล้ว แพ้อากาศอากาศชื้นหน่อยนิดหน่อยนายกแพ้อากาศหน่อย

ทุกคนสะดุ้งเลยนายกเป็นโควิดหรือเปล่า
แต่ก็ถามนะท่านนายกเป็นอะไร

ที่ที่มามันอาจจะมีความชื้นแล้วผมว่าแพ้อากาศ

หลายคนสงสัยเลยกลัวด้วยนะฮะ

พร้อมคณะทำงานทีมรักษาความปลอดภัย
เข้ารับการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
สามวันห้าวันเจ็ดวันอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งพบว่าการตรวจเบื้องต้น
แต่ตอนนี้นักข่าวเข้าไปทำงานที่ทำเนียบไม่ได้แล้วนะผู้สื่อข่าวตามเรื่องการเมืองเนี่ย
ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาไม่ให้นักข่าวเข้าแล้วนะฮะ
ก็ต้องดูว่าอีกกี่วันอีกกี่เดือนนะครับ